คุณผู้ชมคะวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ล็อตแรกได้มาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีเดินทางไปรับด้วยตัวเองค่ะนี่คือเที่ยวบินขนส่งสินค้าของการบินไทย
เที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดห้า ปักกิ่งกรุงเทพนำวัคซีนซีโนแวคล็อตแรก สองแสน โดส
เดินทางจากจีนช่วงตีห้าห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงสาย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์
เดินทางไปรับมอบจากนายหยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่านี่เป็นอีกวันประวัติศาสตร์ที่ร่วมกันรับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ล็อตแรกนี้นะคะ
ก็อยากขอบคุณทุกภาคส่วนและทางการจีนด้วยค่ะ

แล้วก็ในระยะที่สองจะจัดหาเพิ่มด้วยนะคะ
เพื่อให้เพียงพอต่อคนไทยทั้งประเทศค่ะ

ในการที่จะทำให้วัคซีนนั้นได้มาตามกำหนด

มันก็มีหลายอย่างที่มีปัญหาอยู่บ้าง
แต่ผมก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เพียงเล็กน้อย

ที่เข้ามาในล็อตแรกแล้วก็ล็อตต่อไป

ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่มันคาดการณ์ไม่ได้
ก็ต้องเข้ามาตามระยะเวลาที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็พูดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบ

มีตลาดขายสัตว์ในตลาดนัดสวนจตุจักรในประเทศไทยเป็นต้นตอหรือไม่อย่างไรลักษณะประมาณนี้นะคะจะมีการตรวจ
เป็นการนำเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนสำหรับวัคซีนที่ได้มาค่ะ
นำเก็บไปรักษาที่คลังควบคุมอุณหภูมิแถวบางนา
ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
รัฐบาลมีนโยบายฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทุกคน

โดยเจ้าหน้าที่จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
นำตัวอย่างวัคซีนบางส่วนไปตรวจสอบคุณภาพก่อน
แล้วก็กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
คาดว่าเริ่มฉีดวัคซีนได้หนึ่งมีนาคม
จะจัดสรรในพื้นที่สีแดงสีส้ม
และพื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมรวมสิบแปดจังหวัดก่อนนะคะ
ก็มีรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นายกรัฐมนตรี
จะเดินทางไปที่สถาบันบำราชนราดูล
คนแรกของประเทศไทยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขจำกัด

จะไปเก็บที่ไหนแบบไหนอย่างไรและนำไปใช้อย่างไรบ้างนะครับ
จะนำไปเก็บไว้ที่คลังควบคุมอุณหภูมิ
คลังสำรองวัคซีนโควิดสิบเก้าขององค์การเพศรัชกรรมนะครับ
อยู่ถนนบางนาตราดกมสิบเก้านะครับ
ซึ่งจะควบคุมไว้ที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส
เพื่อคงคุณภาพของวัคซีนนะครับ
และจะได้รับครบสองล้านโดสนะฮะในเดือนเมษายนนี้นะครับ
เพื่อฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายต่างนะฮะ
ในช่วงมิถุนายนถึงธันวาคมหกสี่นี้
คาดว่าจะสามารถเปิดประเทศได้ในปลายปีหกสี่
ซึ่งจะถือว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะฮะ

ช่วงนั้นเราจะสามารถปกป้องสุขภาพของคนทั้งชาติได้แล้ว
เนื่องจากจะมีภูมิคุ้มกันเรื่องของโควิดสิบเก้า
พื้นที่เป้าหมายตามที่กระทรวงสาธารณสุข
จะกระจายวัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับ
แน่นอนว่าอันดับแรกนะฮะคือกลุ่มทางการแพทย์นะครับ

ก็จะเป็นกลุ่มของผู้ที่ เป็นผู้ที่ จะต้องเป็นกลุ่มเสี่ยง
อะไรพวกนี้ก่อนนะฮะมีโรคเสี่ยงนะครับ
แล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปพื้นที่ควบคุมต่างที่จะฉีดนะฮะ
จะเริ่มจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือสมุทรสาครก่อน
จากนั้นจะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
คือกรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ควบคุมต่างตามลำดับกันไป
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือพื้นที่ต่างนะฮะ
พื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเช่นภูเก็ตอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วมีการควารันทีเรื่องของวัคซีนอะไรพวกนี้ด้วย
พวกนี้ก็จะต้องได้รับการฉีดนะครับ
วันนี้เริ่มส่งมาถึงแล้วนะครับสองแสนโดสแรกนะครับ
อ้าว แต่วัคซีนนี่เป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน
ไม่จำเป็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่จะต้องฉีดใช่ไหมฮะ
ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งประเทศเนี่ยมีสักสี่สิบห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จะสร้างภูมิคุ้มกันโดยรวมได้นะครับ